เช็คดวงแซ่บๆกับสินแสโจ้

ที่จะมีเกณฑ์ที่มีสามีพารวย

กินเที่ยวสุดประหยัดกับที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
อัปเดตความสวยด้วยสบู่ผลไม้
อิ่มตาเพลินใจไปกับเชฟกระทะหล่อ

ขอแซบต่อกับผู้ชายในฝันแสนอบอุ่นค่ะ

ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ